คุณผู้ชมที่เขามีสุนัขเนี่ยคือถ้าเขาจะพาไปนอกบ้าน
บ้านไหนมีรถกระบะก็จะเอาขึ้นหลังกระบะ
แล้วก็ผูกสายคล้องคลอเอาไว้ใช่ไหม
อันตรายอันตรายยังไงอะอันตรายแบบนี้

อันตรายไหมล่ะดอม เนี่ยนะ โอ้ย กระโดดลงมาเฉยเลย
มันนั่งอยู่หลังกระบะก็มีหลังคาแต่พอรถจะเคลื่อนออก
มันชะโงกหน้าออกมาแล้วปรากฏว่าพลัดตกลงมา
เชือกพันเชือกพันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ดิ้น ดิ้นหายใจไม่ออกดิ้นจนเชือกขาด
โอ้โหใจหายใจคว่ำ ครับ
คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับคาดว่าเจ้าของรถเนี่ยคงไม่ทันมอง
แล้วก็นะฮะถอยรถออกมาแล้ว
แล้วคราวนี้พอรู้ตัวปั๊บก็ขยับเดินหน้าไปนะครับ
หมาเนี่ยขามันก็ติดนะฮะเชือกมันก็ รัดคอ
มันดิ้นจนเชือกขาดเจ้าของคลิปเนี่ยที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
พยายามกดแต่บอกเจ้าของรถแล้วก็รีบลงไปช่วยก่อน
จากนั้นเจ้าของรถก็รู้ตัวแล้วว่าหมาตกนะ
ก็เข้าไปดูแล้วไปจับหมาของตัวเองพอหมามันเห็นเจ้าของ
มันก็นิ่งแล้วก็สงบนะรูปรูปรูปรูปปลอบมันมันก็อยู่แล้ว
เผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพียบเลยครับ
ส่วนใหญ่บอกว่าสงสารน้องหมามันคงเจ็บแย่แหละ
แล้วก็มีคนบอกว่าหากจะเอาสุนัขไว้หลังกระบะ
ควรมีกรงใส่เพราะหากเกิดเหตุขณะรถแล่น
จะเป็นอันตรายมากมากบางคนก็ตำหนิตำหนิเจ้าของนะฮะ
ที่ระวังน้อยไปหน่อยนะครับแต่ยังเคราะห์ดีนะครับ
น้องหมาปลอดภัยครับแล้วก็ชื่นชมเจ้าของคลิปด้วย
ที่ส่งสัญญาณที่เห็นแล้วก็ลงไปช่วยแบบนี้ครับครับค่ะ